วันนี้เป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเที่ยวผับบ้างนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์คลิปถามช่วงนี้ยังมีพรกรฉุกเฉินอยู่หรือเปล่า

บอกว่าเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเที่ยวผับ
มั่วสุมช่วงเคอร์ฟิลล์ทะเลาะวิวาดกัน
เหตุเกิดขึ้นนะฮะเมื่อสองสามวันก่อนที่ผับแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดปฐุมธานีเอาละจ้าปฐุมธานี
หลังจากมีเหตุทะเลาวิวาสขัดแย้งกับคู่อลินะครับ

คุณผู้ชมฮะนั่นคือปืนอากาศ

เอาอาก้าเข้าผับครับคุณผู้ชมฮะ
ทุกคนรู้ว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งของกลุ่ม
มีอิทธิพลผัวพันกับยาเสพติดในพื้นที่ด้วย
ในเมเมนี่อายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับทางเพจ
แล้วก็เล่าบอกว่าเล่นโซเชียลมีเดียไปเจอคลิปดังกล่าว
โดยไม่ได้สนใจเคอร์ฟิลล์เลย
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะโจมตีหรือกลั่นแกล้งใครที่อยู่ในคลิป
ใครอยากรู้ว่าอ้าวตอนนี้ผับมันเปิดแล้วเหรอ
สถานบันเทิงมันเปิดแล้วเหรอไหนนายกบอกว่าหนึ่งธันวาคมไงอะ
จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ทีมข่าวตรวจสอบไปนะฮะ
สถานบันเทิงแห่งนี้เป็นลักษณะของสถานบันเทิง
มีความคล้ายคลึงกับผับแห่งหนึ่งที่จะอยู่จังหวัดสระบุรี
คนในวงการก็คงรู้กันแหละถ้าแบบนี้
เฮ้ยทำไมล่ะไม่เอา